คุณผู้ชมครับตอนนี้ปฏิบัติการของกู้ภัยนะครับ
นักประดาน้ำกำลังค้นหาสามีภรรยานะครับ
จมลงไปกับเรือที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่
คือเรือที่รับจ้างลากจูงเรือบรรทุกสินค้า
สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงนะครับ
ติดตามจากคุณจิรายุทธ์บุญชูนะครับ

ครับคุณผู้ชมครับแม้ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
จะเร่งเข้าช่วยเหลือผู้สูญหายทั้งสองราย
ที่จมลงไปพร้อมกับเรือลากจูงสินค้านะครับ

เป็นจุดที่มีแม่น้ำใหญ่ทั้งสองสาย
อย่างแม่น้ำป่าศักดิ์และแม่น้ำเจ้าพระยา

ส่งผลให้จุดที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
มีน้ำที่ไหลค่อนข้างแรงมาก

ไม่สามารถส่งนักประดาน้ำลงไปค้นหาได้อย่างทันทีครับ
หลังจากเรือลากสินค้าประสบอุบัติเหตุ
ล่มลงกลางสามแยกวัดพนันเชิง

แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับไหลมาบรรจบกัน
ทำให้ตอนนี้นะครับมีผู้สูญหายทั้งหมดคือสองคนนะครับ
คือนางสาวนรมนจันทโชธอายุห้าสิบเอ็ดปี
และนายสมชายธาระกุลอายุหกสิบปี
ซึ่งทั้งคู่นะครับเป็นสองสามีภรรยาที่
ประกอบอาชีพขับเรือลากจูงนั่นเองนะครับ
แม้ตอนนี้นะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ระดมกำลังกันเพื่อวางแผน
เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้สูญหายทั้งสองราย
แต่ก็ยังไม่สามารถส่งนักประดาน้ำลงไป

เพราะว่าระดับน้ำตรงจุดเกิดเหตุนั้น

เป็นจุดที่มีแม่น้ำใหญ่ไหลมาบรรจบกันด้วยนะครับ
จึงทำให้จุดที่เรือล่มเป็นจุดน้ำวนนะครับ
หากส่งนักประดาน้ำลงไปทันทีก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับ โดยนายนาที ขออภัยครับ

กู้ภัยทางน้ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ประกอบกับจุดดังกล่าวเป็นจุดน้ำวนนะครับ
สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือใช้เรือสแกนหาจุด
ว่าเรือที่ประสบเหตุนั้นจมอยู่ตรงไหน
หากพบแล้วก็จะมีการวิเคราะห์กันต่อนะครับ
ว่าจะสามารถส่งนักประดาน้ำลงไปค้นหาได้หรือไม่
หากเจ้าหน้าที่มองว่าน้ำไหลเชี่ยวเกินไป
กว่าที่จะส่งนักประดาน้ำลงไป
ก็จะใช้เรือใช้สมอหรือใช้เชือก

แล้วลากมายังจุดที่น้ำไหลเชี่ยวน้อยที่สุดนะครับ
ก่อนที่จะส่งนักประดาน้ำลงไปค้นหาอีกครั้งนะครับ
ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้ทุกครั้ง
เวลามีเหตุเรือร่มนะครับแต่อย่างไรก็ตาม

เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากและไหลแรงมาก
แต่ก็ยังยืนยันกับครอบครัวของผู้สูญหายนะครับ
ว่าจะลงไปช่วยค้นหาอย่างสุดกำลังอย่างแน่นอนครับ
นั้นเนี่ยเป็นจุดที่สามารถจะส่งนักประดาน้ำลงไปได้หรือไม่
ถ้าส่งลงไปได้เราก็จะลงไปทำการผูกยึดโยงให้แน่น
แต่ถ้าเกิดสามารถเกาะได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องผูก
ก็จะให้เรือเกาะลากเข้า หลบกระแสน้ำ
แล้วก็ให้เจ้าที่ลงไปค้นหาครับผม
คุณผู้ชมครับนอกจากทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ระดมกำลังกันเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ
ยังมีญาติของผู้สูญหายทั้งสองราย
ที่เข้ามาติดตามการค้นหาของเจ้าหน้าที่อย่างไม่คาดสายตานะครับ
ทางญาติจะช่วยเหลือได้เพียงแค่จุดทูบบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ค้นหาพบร่างผู้สูญหายทั้งสองราย

ก็ยังบอกอีกว่ายังหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้น
แม้มันจะมีเพียงน้อยนิดก็ตามครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที

นั่นก็คือทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการใช้เรือลากจูง
โดยจะมีการนำสมอนะครับทอดลงไปยังจุดที่ลึกที่สุดของน้ำ
เพื่อทำการค้นหาเรือที่ยังจมยังคงจมอยู่ด้านล่างนะครับ
หากใช้สมอนะครับเกี่ยวเรือได้แล้วนะครับ
ก็จะเกี่ยวเข้ามายังจุดที่มีน้ำไหลเชี่ยวน้อยที่สุดนะครับ
เพื่อจะส่งนักประดาน้ำลงไปช่วยค้นหาอีกครั้งครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ

รายงานสดจากสามแยกวัดพนันเชิง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าได้ทั้งข่าวใส่ไข่